ประเทศไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ของพายุตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับโดยเป็นพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าไทยในช่วงวันที่ สามถึงห้า มกราคมนี้
ทางทะเลฝั่งอ่าวไทยทางภาคใต้นะครับ
ประเทศไทยโดยตรง อย่างพายุโซนร้อนปาบึกที่พบการก่อตัว แล้วค่อยๆ เคลื่อนจากทะเลจีนใต้ตอนล่าง เลาะชายฝั่งประเทศมาเลเซีย เคลื่อนตัวผ่านภาคใต้ตอนล่าง มุ่งหน้าสู่อ่าวไทย ช่วงที่เคลื่อนตัวเข้า
ไทยคาดว่าจะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยในวันที่ สามถึงสี่ มกราคมนี้

สุราชธานี นครศรีธรรมราช

ส่วนวันที่ สี่ถึงห้า มกราคมนี้
จะมีฝนตกหนักมากลมแรง

ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร
สุราธานี นครศรีธรรมราช
พัทลุง สงขลา

เฉพาะพื้นที่เสี่ยงทางน้ำไหลน้ำท่วมฉับพลัน
ดินโคลนถล่ม ควรย้ายออกจาก
พื้นที่และเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง

เรือเล็กทุกชนิดควรงดออกจากฝั่ง
ยกเว้นเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่
ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนอง พังงาและภูเก็ต
ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมเป็นต้นไป
ต้องระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรง
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเชื่อว่า
ผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึกในครั้งนี้
จะไม่รุนแรงมากนัก เพราะมีการแจ้งเตือน
และเตรียมรับมือล่วงหน้าไว้แล้ว
และคาดว่าในปีนี้จะมีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย หนึ่งถึงสอง ลูก
เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน